พาไปที่พังงาคุณผู้ชมมีวัยรุ่นน่าจะคึกขนองแหละ

เอาหินเครื่องบ้างปลาบ้างใส่อะไรบ้าง
ใส่รถใส่ร้านค้ากระจกแตกเพียบฮะ
โอ้โหแล้วไม่ใช่ก้อนเล็กคุณผู้ชมก้อนเบอร์เลอร์เลย

ไฟท้ายขวารถคันนี้โดนเข้าไปแล้ว แล้วก็มีร้านค้าเป็นร้านพังงาแม็กซ์ครับ เออ
ขายอุปกรณ์สร้างบ้านริมถนนเพชรเกษมหมู่สี่อำเภอเมืองพังงาก็แตกไปเหมือนกัน
คนร้ายใช้ก้อนหินคว่างใส่กระจกของร้านเขาแตกไปสี่บาน
เศษกระจกแตกเกลื่อนร้านเลยเจ้าของร้านอย่างพี่ธีรพงศ์ครับ
เล่าให้ฟังว่าคนร้ายมามาแล้วสองครั้งนะ
ครั้งแรกเนี่ยสิบห้าเมษายนคุณผู้ชมกระจกแตกไปสอง
และคืนวันที่สิบเจ็ดก่อเหตุซ้ำเหมือนเดิมเลย
ว่างก้อนหินใส่แตกไปอีกสองบานรวมเป็นแตกสี่แล้วครับ
คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันนี่แหละเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ที่พี่ธีรพงศ์เขาคาดการไว้นะ
น่าจะคึกขนองไอ้พวกนี้แล้วมาก่อเหตุครับ
ความเสียหาย น่าจะสี่หมื่นบาทได้ครับ กระจกสี่บานสี่หมื่น
นอกจากนี้คนร้ายยังไปก่อเหตุ พื้นที่อื่นด้วย
บริเวณริมถนนสายเลี่ยงเมืองพื้นที่พื้นที่หมู่สามรัฐบนถ้ำน้ำผุด
รอบนั้นเนี่ยปลากระจกรถยนต์นี่ คันนี้เลยยาริสขาวคันนี้ ค่ะ
ทะเบียนพังงาครับของนางสาวฉมชบาที่จอดอยู่หน้าบ้านตนเองเลย
กระจกด้านหลังเนี่ยแตกทั้งบ้านแบบนี้ครับแล้วก็มีก้อนยางมะตอยนะ
แตกหักตกอยู่ในรถด้วย คุณชมชบาบอกเธอกับแม่เนี่ยตื่นมาตอนเช้า
วันที่สิบเจ็ดเมษายนเมื่อวานนี้ตกใจก็สิเห็นรถตัวเองที่จอดหน้าบ้านเป็นประจำเนี่ย
กระจกหลังมันแตกกระจายตอนแรกนึกว่าใครมาทุบกระจกรถหรือเปล่า
แต่คุณสมชบาแกก็บอกนะว่า ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
ไม่เคยมีคู่ขัดแย้งอะไรก็เลยรีบไปแจ้งความกับตำรวจครับ
ครับได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ ไม่ได้ยินเสียงค่ะเพราะว่าในบ้านมันเป็นกระจกหมดค่ะมันไม่ได้ยินค่ะหน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านนี่มีกล้องวงจรปิดอะไร
มีค่ะ ไม่มี
เห็นว่ามีหลายคันที่โดน

อย่าย่ามใจนะตำรวจเขาบอกเขารู้แล้ว

ไปดูวงจรปิดเรียบร้อย

เดี๋ยวจะออกหมายจับดำเนินคดีครับ